ส่วนนี้เป็นความคืบหน้าเหตุการณ์ที่จังหวัดตราดนะคะ
คุณปู่เจรที่ถูกพนักงานสอบสวนแอบเอาโฉนดที่ดินของปู่เนี่ยไปจำนอง
ล่าสุดเนี่ยคุณปู่ได้โฉนดที่ดินคืนมาแล้วนะคะ
ส่วนตัวของพนักงานสอบสวนนั้นก็ถูกตั้งกรรมการสอบสวนและให้ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ
ช่วงเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานที่ดินจังหวัดตราด
นายเจรเศรษฐนิยมหรือคุณปู่เจรอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี พร้อมด้วยนางสาวอังซีรินเศรษฐนิยมอายุ สิบเก้า ปีหลานสาว
นายวศินพงศิริที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายพิสิทธิ์ศรีกากีประธานสภาทนายความจังหวัดตราด

เดินทางมาสำนักงานที่ดินจังหวัดตราดค่ะ
เพื่อจะโอนโฉนดที่ดินกลับคืน
หลังจากถูกพนักงานสอบสวนสภ.เมืองตราด
นำไปจำนองกับนายวิชัย
ขออภัยค่ะนายพิชัยวิสุทธิแพทย์นะคะเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาล
ตำบลหนองเสม็ดวันนี้นายพิชัยวิสุทธิแพทย์ไม่ได้เดินทางมาโอนโฉนดด้วยตัวเองค่ะ แต่ว่าส่งทนายเป็นตัวแทนมา
มีเนื้อหาใจความในการตกลงและยินยอมไม่เรียกร้องสิ่งใด

ฟ้องร้องทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา

แต่คุณปู่เจรไม่ยินยอมจะเซ็นค่ะ
ก่อนที่นายพิสิทธิ์ศรีกากีประธาน
สภาทนายความจังหวัดตราดจะพาคุณปู่เจเรไปเซ็นเอกสาร
การถ่ายถอนโฉนดกลับมาเป็นชื่อของคุณปู่
การเซ็นก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าคุณปู่เจรไม่ได้มีความรู้

นางสาวอังซีรินเศษนิยมหลานสาวก็ต้องคอยบอกอยู่ข้าง
หลังจากที่ได้โฉนดที่ดินมาแล้วค่ะ
สีหน้าคุณปู่เจรมีรอยยิ้มตลอดเวลา
ก่อนจะเดินทางไปยังสถานีตำรวจเมืองตราด
เมื่อไปถึงห้องพนักงานสอบสวนคุณปู่เจรก็พบกับ
ร้อยตำรวจเอกกันตะพลสาขาพรมพนักงานสอบสวน
ที่เป็นคนนำโฉนดคุณปู่เจรไปจำนอง
ซึ่งร้อยตำรวจเอกกันตะพลเดินเข้ามากราบที่ตักคุณปู่เลยนะคะ

จากนั้นค่ะพากันขึ้นไปที่ห้องประชุมชั้นสองของสถานีตำรวจ
เพื่อแถลงข่าวและมอบโฉนดที่ดินคืนให้กับคุณปู่เจเรอย่างเป็นทางการค่ะ

เมืองตราด นายวศินพงศิริที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายพิสิทธิ์ศรีกากีประธานสภาทนายความจังหวัดตราดนายสมบูรณ์แพทย์นุสนกำนันตำบลเนินทรายและญาติผู้เสียหาย
มารับฟังการแถลงค่ะ ทางผู้กำกับสภ.เมืองตราดเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยก็ทราบว่าการที่ร้อยตำรวจเอกกันตพลสาขาพรหมพนักงานสอบสวน
นำเอาโฉนดของนายเจรเศรษฐนิยมไปจำนองครั้งนี้ทราบว่านายสุพัฒน์วงทอง
ซึ่งเป็นญาติที่ไปขอความช่วยเหลือคุณปู่เจรนั้นร่วมมือรู้เห็นด้วยนะคะ
ซึ่งที่จริงแล้วคดีของนายสุพัฒน์วงทองที่โดนคดีบุกรุกยามวิการและอนาจาร
คดีนี้เนี่ยนะทางพนักงานสอบสวนได้ใช้วิธีการแจ้งข้อกล่าวหา
ไม่ได้มีการประกันตัวอย่างที่เป็นข่าว ดังนั้นโฉนดฉบับนี้ไม่ได้เป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัวค่ะ
แต่ตรวจสอบแล้วทั้งสองคนร่วมกันเอาโฉนดนี้ไปจำนองจริงเป็นจำนวนเงินห้าแสนบาท
โดยนายสุพัฒน์วงทองเอาเงินไปสามแสนบาทแล้วให้ร้อยตำรวจเอกกันตพล อีกสองแสนบาทนะคะ
ก็เลยมีความผิดในข้อหาร่วมกันหลอกลวงช่อกงทรัพย์คนอื่น หลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ
ปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง ซึ่งคดีนี้เป็นคดีอาญายอมความได้ค่ะ
อยู่ที่คุณปู่เจรนั้นจะเอาผิดหรือไม่ ถ้าเอาผิดก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนได้เลย
ส่วนนายสุพัฒน์วงทองหลังเกิดเหตุหายตัวไปแล้วนะคะยังไม่สามารถติดต่อได้
พันตำรวจเอกวิเชียรยันตรัตน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าในส่วนของพนักงานสอบสวนมีหน้าที่ในการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน
แต่กลับทำให้ประชาชนต้องเดือดร้อนเอง ในส่วนความผิดทางวินัยก็จะต้องตั้งกรรมการสอบสวน
ให้ออกจากราชการไว้ก่อนจนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้นค่ะ
หลังจากนั้นจะส่งมอบโฉนดที่ดินคืนให้นายเจรก็คือคุณปู่เจรเนี่ยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่นายเจรเสร็จนิยมได้โฉนดที่ดินคืนก็ได้เห็นรอยยิ้มอย่างที่บอกไป
แล้วก็เดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุขค่ะ
ส่วนเรื่องที่จะดำเนินคดีหรือไม่ทางคุณปู่บอกว่า
มอบให้หลานสาวเป็นคนตัดสินใจให้ปรึกษาหารือกับนายพิสิทธิ์ศรีกากี
ประธานสภาทนายความตราดต่อไปค่ะ